มาดูอีกหนึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเด็กมสองในจังหวัดสุรินค่ะถูกเพื่อนท้าต่อย
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะต่อยสู้ไม่ได้ไงถูกรุมตีจนนิ้วก้อยหักเลยนะคะ
หลังจากนิ้วก้อยหักค่ะรู้สึกสะเทือนใจไม่อยากไปโรงเรียนเลยนะคะ
แล้วคุณน้าออกมาเปิดเผยบอกว่านอกจากจะไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
ตอนนี้คิดว่าไม่น่าได้รับความยุติธรรมเพราะว่าไม่มีครูคนไหนติดต่อเข้ามาเลย
ไม่มีใครเข้ามาพูดมาคุยมาสอบถามอาการอะไรเลยเนี่ยนะคะ
ผู้ปกครองของนักเรียนชายอายุ สิบสี่ ปี ซึ่งเรียนอยู่ชั้นม สอง ของโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์
ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกว่าหลานชายถูกเด็กมหนึ่งและมหนึ่งคนนี้เนี่ย
ย้ายมาจากโรงเรียนอื่นด้วยนะมารุมทำร้ายร่างกายจนนิ้วด้านซ้ายหัก
ไม่ได้ไปโรงเรียนนานหลายวันเลยแต่ว่าสิ่งที่ต้องรักษาก็คือเขาต้องรักษานิ้วที่มันหักเนี่ยนะคะหนึ่งเดือน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ
น้าเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากทราบเรื่องจากยายของเด็กว่าหลานถูกรุมตีพาไปหาหมอแล้วก็แจ้งความไว้แล้วแหละที่สภ.เมืองสุรินทร์แล้ววันศุกร์ที่ผ่านมาน้าไปโรงเรียนมาค่ะไปเจอกับครูประจำชั้นแต่ไม่พบครูประจำชั้นและตั้งแต่เกิดเรื่องไม่ไม่เห็นมีครูคนไหนมาเยี่ยมมาดูมาพูดคุยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของหลานเลยแม้กระทั่งครูประจำชั้นนี่แหละไม่เห็นมีใครติดต่อมาเลยเธอก็เลยคิดว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะร้องเรียนสื่อ

ว่าวันหนึ่งมีเด็กผู้ก่อเหตุเข้ามากันสองคนมาท้าต่อยเขาก็เลยรับคำท้าแต่พอชกกันค่ะเขากลับถูกรุมทำร้ายด้วยการใช้ไม้ไผ่ฟาดเขาที่บริเวณหัวและช่วงที่เขารู้ว่ากำลังจะถูกฟาดที่หัวเขาก็เลยใช้มือบังไว้ไม้มันมาฟาดถูกมือนิ้วหักเลยค่ะหลังจากเกิดเรื่องครูให้ทั้งสองฝ่ายจับมือกันอยากจะให้จบปัญหา
แต่ช่วงที่ให้มาคุยกันเนี่ยบอกว่าอย่าไปบอกผู้ปกครองนะ บอกอย่างนี้เลย บอกเด็กทั้งสองกลุ่มเลยนะคะ แต่ตัวเขาเองเขาบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแหละ ก็จะต้องบอกแหละเพราะมันบาดเจ็บนิ้วหักขนาดนี้ และอีกหนึ่งอย่างคือเขากลัวจนอยากย้ายโรงเรียนเลยนะคะอ้าวฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เพราะ ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเรียนต่อก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นผมตอนไหนครับเคยไปหาเรื่องเขาครับผมแค่เล่นกับเพื่อนเขาครับ เพราะผมหยอกเล่นธรรมดาครับ

ครับผมก็ขึ้นไปข้างบนไปเล่นกับเพื่อนเขาอีกเขาก็บอกว่ามึงเจ๋งแล้วมึงเก่าแล้วมึงต่อยเพื่อนกูครับ

แล้วก็ผ่านไปครับว่าเขาด่าผมวันพุธครับ แล้วก็มีมามีเรื่องวันพฤหัสครับ

แล้ว ขอโทษกันครับ
ล่าสุดค่ะโรงเรียนทำหนังสือเชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยวันจันนี้นะคะ
ซึ่งทางคุณน้าก็บอกว่าพร้อมแหละที่จะไปพูดคุยไกล่เกลี่ย
แต่ยืนยันว่าไกลเกลี่ยไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
จะทำเรื่องย้ายโรงเรียนให้กับหลานแน่นอน
เพราะว่าหลานยืนยันว่ากลัวไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว